มาดูกันหน่อยนะคะสีหน้าค่าตาผู้โชคดีสำหรับ อ่านี่นะคะ นี่ค่ะ
รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ก็คือวันนี้นะคะ รางวัลที่หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ หกสองแปด เจ็ด สอง สี่ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยนะคะรางวัลที่คุณผู้ชมได้เห็นหน้าจอนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเลขหน้าสามตัวแล้วก็รางวัลเลขท้ายสามตัว
รวมถึงรางวัลเลขท้ายสองตัวด้วยนะคะหกสี่หลายคนก็ถูกนะ
คนถูกเยอะใช่ไหมคะหกสี่เนี่ย ค่ะใช่พนักงานในออฟฟิศเราก็ถูกกันเยอะ
ซื้อไหมคะ ซื้อค่ะ แต่ซื้อสี่หก อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เพราะหาหกสี่ไม่ได้เกลี้ยงแผงเลยค่ะ ค่ะงั้นทีนี้เราก็มีบรรยากาศค่ะ
สำหรับคนที่โชคดีนะคะถูกรางวัลกันในงวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูเศรษฐีใหม่ป้ายแดงนะคะ
ไปดูกันที่จังหวัดศรีสะเกดก่อนเลยนะคะหญิงสาวอายุสามสิบสองปี
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะนำสลากกินแบ่งรัฐบาล
มาพร้อมกับครอบครัวนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมหมายเลขเจ็ดสองสี่หกสองแปด
จำนวนสองใบมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สพเมืองศรีสะเกดนะคะ
หลังจากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงินไปเหนาะค่ะ
สิบสองล้านบาทนะคะเจ้าหน้าที่เองก็ร่วมแสดงความยินดีกับหญิงสาวคนนี้ด้วยนะคะ
ที่โชคดีซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
จากนั้นคุณผู้หญิงคนนี้ค่ะก็เดินทางกลับเลยนะ
พร้อมกับครอบครัวไม่ได้มีการเปิดเผยแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า
สลากกินแบ่งรัฐบาลชุดนี้เนี่ยท่านได้แต่ใดมารวมถึงเลขนำโชคเนี่ย
ท่านไปเอามาจากไหนผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่อยากเป็นข่าว
ค่ะแล้วก็เดินทางกลับไปเลยนะคะอ่าคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะ
จริงแล้วก่อนหน้านี้ที่จังหวัดศรีสะเกดนะก็เคยมีคนดวงดีนะคะ
คุณพงปะนดจันคามิหรือว่าคุณเบนอายุสามสิบสี่ปี
เป็นสาวประเภทสองเป็นชาวบ้านตำบลสิอำเภอขุนหารจังหวัดศรีสเกต
ก็เคยถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ไม่นานมานี้เองค่ะหมายเลขเก้าหกเจ็ดหนึ่งสามสี่จำนวนสองใบ
งวดนั้นได้รับเงินไปสิบสองล้านบาท
และในงวดเดียวกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสอง
ชาวศรีสะเกดนะคะก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
พร้อมกันรวมแล้วสี่คนเป็นเงินสามสิบล้านบาท
โอ้โหรางวัลที่หนึ่งไปอยู่ศรีสะเกดเยอะนะ

ยังไม่หมดนะคะพองวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ปรากฏว่าคุณแม่ของคุณเบนเป็นสาวประเภทสอง
ก็คือนางบุภาจันคามิก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รับไปอีกสิบสองล้านบาทนะคะ
ตอนนั้นหมายเลขศูนย์เจ็ดสี่แปดสองสี่ถูกจำนวนสองใบ
ได้รับเงินไปสิบสองล้านบาท
ถูกทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็งวดนี้ก็มีอีก
ถูกรางวัลที่หนึ่งศรีสะเกด
ใช่เราต้องไปซื้อสลากินแบ่งที่ศรีสะเกดไหมฮะ
มีผู้ประกาศข่าวคนไหนเป็นชาวศรีสะเกดบ้างไหม
คุณสุภานีคุณสุภานีเดี๋ยวต้องฝากซื้อ

คุณผู้ชมมีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณอรไทยมาสแสงค่ะ
นี่ค่ะได้มีการโพสต์ภาพผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคุณแม่ของเธอนั่นแหละค่ะ
ยืนถือลอตเตอรี่หมายเลข
จำนวนหนึ่งใบก็เป็นเงินหกล้านบาทนะคะ
พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่ารางวัลที่หนึ่ง
ทำให้คนที่รู้จักแล้วก็เพื่อนก็เข้ามาคอมเมนต์

หลายคนก็พยายามถามย้ำนะคะว่าเอ๊ะถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่า

เจ้าของเฟซบุ๊กก็เลยโพสต์ภาพนี้

เป็นภาพที่เธอนำลอตเตอรี่
ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจ

เพื่อการันตีว่าเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เรื่องต้นจากการตรวจสอบพบว่าผู้โชคดีรายนี้เนี่ยนะคะ
อาศัยอยู่ที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์นั่นเองค่ะ
ทีนี้ผู้โชคดีรายนี้เนี่ยน่าจะเป็นขาประจำเลยเนี่ย
เราเห็นหน้ากันบ่อยนะฮะก่อนหน้านี้
ครูปรีชากับทนายของครูปรีชาก็คือ
คุณวรยุทธ์บุญวงศัยนะคะ
ได้มีการโพสต์ภาพกับครูปรีชาไคร่ครวน
ถือลอตเตอรี่อยู่สองชุดชุดละสิบห้าใบรวมเป็นสามสิบใบค่ะ
ส่วนทนายวรยุทธ์เนี่ยก็ถูกนะเลขชุดห้าใบเช่นเดียวกัน
ครูปรีชาถูกเลขท้ายสองตัวคือหกสี่
ซึ่งครูปีชาถูกทั้งหมด สามสิบ ใบก็รับเงินไป หกหมื่น บาทนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมบอกว่าครูปรีชาไปซื้อลอตเตอรี่
จากแผงของเจ๊บ้าบินนะคะในตลาดเดิมเลย
บอกว่าที่แรกตั้งใจจะซื้อหมายเลขสองหก
แต่ไม่มีเหลือแต่หกสี่ชุดละสิบห้าใบ
ก็เลยเหมามาเลยสองชุดรวมเป็นสามสิบใบ

ก็เลยสร้างรอยยิ้มให้กับครูปรีชาแล้วก็ทนายวรยุทธ์แบบนี้นะคะ
คราวที่แล้วก็ถูกจำได้เล่าข่าวไปว่าครูปรีชาถูกหวย
ถูกอีกแล้วคราวที่แล้วก็คล้ายกัน
จะซื้ออีกเลขนึงแต่ไม่มีต้องซื้ออีกเลขนึง
อ้าวกลายเป็นเลขที่ถูกแล้วก็ได้รางวัลแบบนี้

สินะแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
รวยในงวดนี้นะคะส่วนใครถูกกินก็ไม่เป็นไร
ยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ ลุ้นกันได้ต่อไป